ช่วงนี้มาติดตามความคืบหน้าสำหรับคดีฆ่าหันศพโหดที่เกิดขึ้นนะคะ
เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะได้ฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญไปแล้ว
เพราะว่าทีมกู้ภัยที่ไปพบศพพบซากที่ถูกหันทั้งหลายแหละ

ทีนี้ตอนนี้เนี่ยตำรวจกำลังตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีนี้เพิ่ม
เพื่อจะเอาผิดกับผู้ต้องหาเพิ่มเติมค่ะทั้งกรณีเรื่องของการฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
วันแรกที่ผู้ต้องหาถูกจับตัวมาได้เนี่ยอาการเครียดก็มีอยู่บ้าง
แต่ยังกินได้นอนได้แต่วันนี้นะคะไม่ยอมกินแล้วก็ไม่ยอมนอนเลยค่ะ
นายธนกฤษประกอบผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าหันศพนางสาว
ลักษณะกำลังเก่งอดีตแฟนสาว
ตอนนี้ยังคงถูกคุมตัวไว้ภายในห้องคุมขัง
ซึ่งหลังจากนั้นตำรวจนำตัวมาสอบปากคำอย่างหนัก
เพื่อให้ผู้ต้องหาอธิบายพฤติการในวันก่อเหตุอย่างละเอียดเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสาม
หัวหน้าคณะกรรมการชุดสืบสวนสอบสวนก็พูดถึงคดีนี้ในความคืบหน้าล่าสุดนะคะว่า
ที่ยังไม่นำตัวนายธนกฤษไปฝากขังเนี่ยเพราะยังต้องสอบปากคำเพิ่มเติม
และตำรวจก็ยังต้องรอพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์จากจุดที่พบศพแล้วก็จุดชำแหละศพด้วย
ซึ่งหลังจากนำตัวนายธนกฤษไปทำแผนและกลับมาคุมขังเนี่ย
นายธนกฤษมีอาการเครียดเล็กน้อยแต่ยังสามารถกินข้าวได้ตามปกติค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้ตำรวจมีการเรียกสอบสาวคนสนิทที่เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อหรือก็คือแฟนใหม่นะคะ
เพราะว่าเพิ่งจะคบหากันได้เพียงแค่สิบ

คุยแล้วแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ด้วย
ตำรวจก็ปล่อยตัวกลับไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เรื่องต้นตำรวจได้ติดต่อไปยังญาติของนายธนกฤษที่จังหวัดสตูน
ก็พบว่าไม่มีญาตินะคะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้ญาติน้องเมย์มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ
ขอให้พบชิ้นส่วนท่อนแขนล่างด้านขวา
ล่าสุดก็พบชิ้นส่วนครบหมดแล้วค่ะ
โดยชิ้นสุดท้ายเนี่ยสุนัขคาบออกมาจากจุดพบศพเมื่อบ่ายวานนี้เอง
หลักฐานพยานหลักฐานเบื้องต้นแล้วขณะนี้ ยังทำอยู่คนเดียวยังไม่มี พยานยืนยันว่ามีบุคคล
เขาเพิ่งคบกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องเพิ่งคบกันได้ประมาณสิบวัน
มีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าตำรวจเนี่ยเพิ่งขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ต้องหา
แล้วสารก็อนุมัติหมายจับไปเมื่อวานนี้

เวลาแล้วก็มีอำนาจในการควบคุมตัวต่อตามกำหนดเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนั่นเอง

วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
เราไปที่สน.มินบุรีนะฮะที่ห้องควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
ก็เข้าไปดูนายธนกฤษนะครับอยู่ในห้องคุมขัง
พบว่ามีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับลักษณะเหม่อลอยไม่ยอมพูดคุยกับใคร
จากการพูดคุยกับตำรวจที่เฝ้าห้องควบคุมตัวบอกว่า
พนักงานสอบสวนเพิ่งเบิกตัวนายธนกฤษมาพิมพ์ลายนิ้วมือเมื่อตอนแปดโมงเช้า
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานายธนกฤษ
ไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งหรือว่าประสาทหลอนอะไรนะครับ

ตำรวจจัดอะไรไปให้ก็ไม่กินนะครับ
แล้วก็ไม่ยอมนอนทั้งคืนเลยนะครับ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมให้กินอาหาร
และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีญาติหรือไม่มีทนายความมาติดต่อขอเข้าเยี่ยมพูดคุย

ตำรวจก็พยายามติดต่อหาญาติพี่น้องอยู่
แต่ทุกคนที่ติดต่อไปก็นิ่งเฉยนะ

มาขอความช่วยเหลือทางคดีอะไรแต่อย่างใดนะฮะ
ก็ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ยได้โพสต์ข้อความ บอกว่าน่าสนใจเรื่องข้อหานะฮะ
จะเป็นเจตนาฆ่าไตรตรองได้หรือไม่
เพราะผู้ต้องหาก็สารภาพว่าทุบก่อน
ทุบผู้ตายแล้วพอสลบไปฟื้นขึ้นมาก็ทุบอีกจนตาย ใช่
เพราะฉะนั้นมันมีระยะเวลาให้คิดทบทวนเนี่ย
ช่วงที่เขาสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วไปทุบเขาอีก
เพราะการเปลี่ยนแปลงข้อหามันสามารถนำไปสู่โทษประหารชีวิตได้นะครับ
เชื่อว่าผู้ตายเนี่ยไม่ได้ตายทันทีถูกทุบแล้วก็ทุบอีกนะครับ

มันระวังโทษประหารชีวิตสถานเดียว
ส่วนแฟนสาวที่บอกว่า ได้ไปห้องผู้ต้องหา หลังจากที่เกิดเหตุไปแล้วแล้วเขาก็ไม่รู้แล้วไปห้องผู้ต้องหาเนี่ยแล้ว
บอกว่ามันไม่เห็นอะไรเลยก็เห็นห้องก็สะอาดอะไรเรียบร้อยดีเนี่ยทนายรณรงค์บอกว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าจะไม่รู้เรื่องจริงๆทั้งๆที่ผู้ตายถูกทุบหัวจนเสียชีวิตถูกฆ่าหันศพตั้งสิบสี่ชิ้นเนี่ย
มันไม่มีเลือดกระเซ็นในห้องอะไรให้เห็นเลยเหรอ

ใช่ค่ะอันนี้ก็ต้องรอดูว่าจะมีการเรียกกลับมาสอบปากคำหรือเปล่า
เพราะว่าตำรวจเนี่ยเรียกสอบไปแล้วแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปแล้ว
โดยเบื้องต้นตอนนี้ข้อหาที่โดนเนี่ยนะคะสำหรับนายธนกฤษก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
พรุ่งนี้เที่ยงตรงจะฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีค่ะ